เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแล้วก็ไปดูเรื่องของแรงศรัทธากันหน่อยนะครับ
ของชาวหนองคายนะครับ
ที่ร่วมใจกันอันเชิญพญานาคปู่แสงสุโธ
เดินตามสะพานไม้ไผ่ขึ้นประทับศาลให้กับชาวบ้านได้สักการะนะครับ
ที่นี่อยู่บริเวณหนองน้ำสาธารณะหนองนาแซงในเขตเทศบาล
หนองหอยตำบลนาหนังอำเภอโพนพิสัยที่จังหวัดหนองคายนะครับ

บ้านน้องหอยกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับ
มากันเยอะจริงดูจากภาพมุมสูงเมื่อสักครู่

ก็ไปร่วมกันประกอบพิธีอันเชิญพญานาคปู่แสงสุโธ
เพื่อประทับที่สารปู่แสงที่สร้างอยู่สุดทางเดินสะพานไม้ไผ่นะครับ
ซึ่งชาวบ้านเขาก็ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้น
โอ้โหเป็นภาพที่ชื่นมื้นแล้วก็แสดงออกถึงความสามัคคีนะครับ
สำหรับสะพานไม้ไผ่นั้นนะครับก็มีความกว้างกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร
ความยาวเนี่ยนะครับยาวประมาณสองร้อยเมตร
แล้วก็มีความสูงจากพื้นอยู่สักประมาณสองเมตร
สุดทางไม้ไผ่นั้นเป็นสารปู่แสงครับ
ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้น

แล้วก็เป็นสถานที่สำคัญให้กับประชาชนที่มีความเชื่อและศรัทธาเกี่ยวกับพญานาค
ได้เข้ามาสักการะพญานาคปู่แสงที่ชาวบ้านให้ความเคารพ
เพราะเชื่อว่าท่านนั้นมาคอยปอกปักรักษาคนในหมู่บ้านนั่นเอง
และยังมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการนะครับ
วันไหนวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ ค่ะ
รวมทั้งจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวตลอดทั้งปีด้วย

ซึ่งในอนาคตสะพานไม้ไผ่แห่งศรัทธาสารปู่แสง

ที่มีเรือนแพร่อยู่สองฝากฝั่งเขาว่ากันแบบนั้น
แล้วก็ชาวบ้านก็จะได้ขายสินค้าในเรืออีกด้วยนะครับ
เดี๋ยวถ้าเขาทำเสร็จแล้วในวันที่หนึ่งเมษายนเปิดอย่างเป็นทางการไปเที่ยวกันได้นะคุณผู้ชมนะ
นี่คนมาร่วมงานเยอะมากเลยนะคะ

แต่ว่าในหน้าหนาวอันนี้เดี๋ยวติดตามกันให้จนถึงปลายปีเลยนะครับ
เพราะว่าในหน้าหนาวเขาบอกว่าจะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่นี่

จะเป็นทุ่งดอกไม้ที่สวยงาม

และเตรียมที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสามฤดู นี่

ใช่ค่ะเห็นไหมการท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรา
ไปเที่ยวได้ทุกภาคทุกฤดูเลยนะคะ